วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของการเปิดจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าเตาปูนบางซื่อหัวลำโพง

ผู้ใช้บริการก็พึงพอใจว่าช่วยร่นระยะเวลาการเดินทาง
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็พอใจนะครับ

ส่วนแนวคิดการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า
อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
จากจุดเชื่อมต่อเตาปูนบางซื่อนำประชาชนเต็มขบวนมุ่งหน้าสู่หัวลำโพง หลังจากเปิด
ให้บริการเชื่อมต่อการเดินทางอย่างสมบูรณ์แบบเป็นครั้งแรก ผู้ใช้บริการต่างบอกเป็นเสียงเดียว
ยวกันว่าพวกเขาเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น ช่วยลดระยะการเดินทาง เพราะจากสถานีเตาปูนไปบางซื่อใช้เวลาเพียง
สอง นาที จากเดิมต้องต่อรถ

ก่อนหน้านี้เหรอครับก่อนหน้านี้ผมก็จะต้องไปลงเตาปูนก่อน
แล้วก็นั่งรถเมย์มาครับผม
ผู้โดยสารไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารเพิ่ม
ตั้งแต่สถานีคลองไผ่ถึงหัวลำโพง
จ่ายค่าโดยสารอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด บาทตามระยะทาง
หากจ่ายแบบรายเที่ยวหรือเหรียญโดยสาร
จะอยู่ที่ สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ บาท
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ สิบสี่ถึงสี่สิบสาม บาท

จากสถานีเตาปูนไปถึงสถานีหัวลำโพงนะคะ
ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่หกนาฬิกาถึงเก้านาฬิกา
และ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ขบวนรถจะออกทุกหกนาทีค่ะ
ส่วนช่วงเวลาปกติขบวนรถจะออกทุกแปดนาที
นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้โดยสารคนแรก

พอใจที่การเชื่อมต่อรถไฟฟ้าทำได้รวดเร็ว

การสร้างรถไฟฟ้าถือเป็นหนึ่งในการปฏิรูปประเทศ
ช่วยลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชน
ส่วนแนวคิดการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า

แต่ในอนาคตถ้ามีการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าครบทั้งระบบ
และภาคเอกชนมีกำไรที่เพียงพอ
ก็น่าจะปรับลดราคาค่าโดยสารลงได้
ถ้ามันครบทั้งระบบมันมีกำไรที่เพียงพอ

ก็ไปอยู่ในขั้นตอนของการทำสัญญาเจรจากันต่อไป

ทำยังไงมันจะถูกที่สุดทำไงจะฟรีทำไงต่าง

แรกมันอาจจะต้องแพงระยะต่อไปอาจจะถูกลง
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนึงถึงสองสองอย่าง

อีกอันหนึ่งก็ไปมองถึงว่าทางธุรกิจเขาก็มีการลงทุนของเขา
นายกรัฐมนตรียังลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า
การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหัวลำโพงบางแค
โดยเยี่ยมชมสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย
ที่มีการออกแบบโดยจำลองท้องพระโรงสมัยรัตนโกศิลป์
ที่ให้ความรู้สึกที่งดงามตระการตา
โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย

และนั่งรถลางลอดอุโมงรถไฟฟ้าใต้แม่น้ำเจ้าพญา
ไปยังสถานีรถไฟฟ้าอิสรภาพ

ล่าสุดเส้นทางนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพัน
โดยผู้นำประเทศขอให้ทุกฝ่ายเข้าใจการเร่งพัฒนาระบบขนส่งมวลชน
เพื่อการแก้ปัญหาทั้งในอดีตและวางแนวทางพัฒนาในอนาคต
และจะมองเฉพาะมิติของกำไรหรือขาดทุนเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องมองถึงคุณค่าและประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะการสร้างและกระจายรายได้ รวมถึงการขยายเมืองใหม่
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน